เครื่องหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่แสดงถึงความเป็นพระมหากษัตริย์นะครับ
นั่นก็คือเครื่องราชกุฏภัณฑ์นะครับ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ประธานพระครูพาม
จะต้องทูลเก้าทูลกระหม่อมถวายในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เพื่อเฉลิมพระบรมราชอิสริยยศนะครับ
โดยถือว่าเป็นประเพณีที่สืบเนื่องกันมาจากรัฐธิพราม
เครื่องราชกุฏภัณฑ์แห่งพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
มีความสำคัญและมีสิ่งใดบ้างติดตามได้จากรายงานครับ
เครื่องราชกุฏภัณฑ์แห่งกรุงรัต
รับการบรมราชาพิเศษเฉลิมพระปรมาภิไธย
เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อันเป็นพระราชพิธีสำคัญยิ่ง
โดยเครื่องประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่มีความสำคัญ
และถือเป็นการเฉลิมพระบรมราชอิสริยยศคือ

ถวายเครื่องราชกุฏภัณฑ์โดยประธานพระครูพราม
กกุธภัณฑ์มีที่มาจากรากศัพท์ดังนี้

ทะหมายถึงทรงไว้
ภัณฑ์หมายถึงสิ่งของ
รวมความแล้วหมายถึงสิ่งใดก็ตาม
ที่เป็นเครื่องใช้ประกอบพระบรมราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์
โดยเครื่องราชกุฏภัณฑ์แห่งกรุงรัตนโกศิลป์
ที่จะทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษของไทย
ประกอบด้วยพระมหาพิชัยมงกุฎ

เป็นเครื่องศิราพรที่สร้างขึ้น

พระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราช

ทำด้วยทองคำลงยาราชาวดีประดับเพชร

รวมพระจรมีน้ำหนักประมาณ

จึงถือว่าภาวะแห่งความเป็น
พระมหากษัตริย์อยู่ที่การสวมมงกุฎ

ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ประจำพระองค์พระมหากษัตริย์ใบพระขัน
เป็นของเก่าที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศแบนเจ้าเมืองเสียมราชได้ให้ข้าราชการนำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรัชกาลที่หนึ่ง
และทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม

ทองคำลงยาประดับมณี
ถือเป็นพระแสงราชสตราที่สำคัญที่สุด
ในพระราชพิธีสำคัญหลายพิธี

พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัต

ของเดิมสร้างขึ้นในสมัยราชการ

เป็นพัดใบตาลที่เรียกว่า

ใบตานปิดทองทั้งสองด้าน
ขอบคลิปทองคำด้าม
และเครื่องประกอบทำด้วยทองลงยา

ตามพระบาลีเรียกว่า
วาลวิชนีไม่ควรจะเป็นพัดใบตาล

จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม

ภายหลังใช้ขนหางช้างเผือกแทน
เรียกว่าพระแทร่ขนหางช้างเผื

อาจที่จะเลิกใช้พัดใบตาลของเดิมได้
จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม

โดยเรียกของสองสิ่งรวมกันว่า

พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราช
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ปิดทองหัวและ
รรเป็นเหล็กคร่ำลายทองปลายสุดทำเป็น
ซ่อมสามงามเรียกว่าทานพระกรชัยพฤกษ์ ในรัชกาลที่สี่ทรง
สร้างทานพระกรขึ้นใหม่องค์หนึ่งด้วยทองคำ
ภายในมีพระแสงสนาว

ทานพระกรเทวรูป

พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม

ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
สืบมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

ทำด้วยทองคำลงยาราชาวดี
มีน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัม ลายที่สลักประกอบด้วยลายช่อหางโตแบบดอกเทศ
ลงยาสีเขียวแดง โดยดอกลงยาสีเขียว เกสรลงยาสีแดง
ส่วนเชิงงอนนั้นทำเป็นตุ่มแบบกระดุมหรือดอกลำดวนมีคาดกลาง
ทำเป็นลายก้านต่อดอกชนิดใบเทศฝังบุตรน้ำเพชร